คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์โจรฉกเพชรที่ต้องบอกว่าแสบนะ
คือโจรคนนี้ทำทีเป็นไปเช่าตึกแถวแถวบางรัก
เช่าเดือนละหมื่นบอกว่าจะทำเป็นเหมือนแบบร้านขายเพชรขายอัญมณีอะ
ก็รับซื้อรับขายอัญมณีอะไรแบบนี้นะคะเช่าไปได้แค่สิบวัน
แล้วก็มีชาวอินเดียเอาเพชรมาสิบกรัฐมูลค่าเป็นสิบล้าน
เอามาจะขายให้กับที่ร้านนี้โจรคนนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอส่องกับแสงแดดหน่อยนะ
อ่า ก็นั่งรออยู่ในร้านแล้วกันนะเดี๋ยวผมออกไปส่องข้างหน้า
ครับ โจรก็ออกไปส่อง ชาวอินเดียที่เอาเพชรมาขายนั่งอยู่ในร้านส่องปุ๊บ
กดรีโมทปิดประตู เป็นประตูกระจกนิรภัย ใช่ปิดประตูตัวเองเอาเพชรไป
นั่งมอเตอร์ไซค์หนีหายไปเลย โอ้โห ที่ตำรวจมาแล้วกระจกแตกเนี่ย
บ่ายสามเมื่อวานนะเพราะว่าเจ้าของเพชรที่อยู่ข้าง ในเนี่ย ค่ะเอามือต่อยกระจกอะ
ไม่รู้จะทำยังไงฮะจะตามคนร้ายทุบทุบทุบทุบจนกระจกแตก
ใช่แล้วก็พยายามจะนั่งมอไซค์ตามคนร้ายนะแต่ตามไม่ทัน
มือนี่เย็บยี่สิบเข็ม ใช่เหตุการณ์เนี้ยคนก็ตั้งข้อสังเกตกันหลายอย่าง
เอ๊ะมันมีอะไรแปลกหรือเปล่าเป็นการจัดฉากหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่เป็นการจัดฉากเพราะว่าจากการตรวจสอบ
เพชรสิบกรัฐอันนี้มีใบรับประกัน แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ว่า ครับ
ใครเป็นเจ้าของเพชรและชาวอินเดียคนนี้ที่เอาเพชรมาขายที่ร้านเนี้ย
ก่อนหน้านี้เขาเคยโพสต์ขายอยู่ในโลกโซเชียลก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ยเห็น
วางแผนไปเช่าตึกเปิดเป็นร้านรับซื้อขายอัญมณีเพื่อสบโอกาสที่จะฉกเพชรนี้
เนี่ยเขาวางแผนมันจริงเป็นจังอย่างเงี้ย สิบกรัตมูลค่าตามที่ผู้เสียหายบอกเนี่ย
ประมาณสิบล้านบาท ก็คือพอเห็นเขาประกาศขายเพชร อืม
ถ้าจะนัดมาดูกันตัวต่อตัวตามร้านน้ำชากาแฟตามที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
มันคงดูไม่เป็นทางการใช่ไหม เขาก็คงไม่กล้าเอามาให้ดูนึกออกมา
ก็เลยทำอุบายเนี่ยไปเช่าตึกเดือนละหมื่นเช่าได้แค่สิบวันอะ
แล้วก็คาดว่าคงจะนัดแนะให้เอาเพชรมาดู
เจ้าของตึกบอกว่ายังไม่ได้จ่ายเงินอะไรเลยนะ ใช่
มัดจงมัดจำก็ยังไม่ได้เพราะว่าพอมาเช่าเนี่ยบอกว่า
พี่เดี๋ยวค่อยทำสัญญานะครับ ผมรีบตกแต่งร้านอืม
ผมขอจัดการเรื่องตกแต่งร้านให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยทำสัญญาแล้วค่อยจ่ายกัน
ใช่แต่เขาเซ็นสัญญากันนะเซ็นสัญญาเช่าบอกเซ็นก่อน
ทีหลังขอเปิดร้านก่อนรีบเปิดมาก แล้วก็รีบนัด
ชาวอินเดียที่เป็นความจริงแล้วก็เป็นนาย หน้าเขาเป็นนายหน้า ขายเพชรน่ะ ในหน้าอืม
ค่ะ เนี่ยก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นดูสิ รีบนัดให้เอาเพชรมาดูเลย
ดูสิแสบไหมล่ะ จริงมันเป็นแผนที่เหนือเมฆมากเลยนะ
เราส่งคุณนัทธพงศ์เรียบสันเทียนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
เป็นอาคารพาณิชย์ห้าชั้นสองคูหาอยู่บนถนนศรีพระยา
สี่พระยาเขตบางรักกรุงเทพก็ทำทีเปิดเป็นร้านรับซื้อขายเพชร
ร้านอัญมณีประตูด้านหน้าแตกนะคะเป็นกระจกบานเลื่อนสองบาน
กระจกยังเกลื่อนเต็มพื้นอยู่เลยพ่อค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาอยู่ข้างข้างค่ะ
ชื่อว่านายนรงหงชัยวัฒน์บอกว่าคนร้ายเพิ่งมาเช่าอาคารพาณิชย์ตรงนี้ได้แค่สิบถึงสิบเอ็ดวัน
แล้วคนร้ายเคยไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเขาด้วยนะ แต่ทุกครั้งที่เจอเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าไม่ได้คุยกัน อืม
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนร้ายเนี่ยดูเงียบขรึมแต่งตัวดีเชียวใส่เสื้อเชิดสีขาวกางเกงสแล็ก
ก็ไม่ได้เอกใจเลยว่าผู้ชายคนนี้แต่งตัวดีแบบนี้จะเป็นมิจฉาชีพทำทีเป็นแต่งตัวดีตบตาคน
ช่วงที่เกิดเหตุคือบ่ายสองของเมื่อวานนี้นะคะ ทางคนขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นเลยว่าชาวอินเดียเป็นผู้ชายเนี่ยนะ
เดินเข้าไปในร้านนี้ประมาณสักสิบนาทีแล้วก็คนร้ายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านเพชรเนี่ยนะ
เดินออกมาทำทีเอาเพชรมาส่องกับแสงแดด คนขายก๋วยเตี๋ยวบอกว่าตอนนั้นก็ไม่เอกใจอะไร
เพราะว่าตัวเองก็นั่งกินข้าวอยู่ในบ้านแต่ว่าได้ยินเสียงคนตะโกนขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ได้ยินเสียงกระจกร้านเพชรแตกเลยวิ่งออกมาดู
เห็นเจ้าของร้านเพชรเอาเพชรขึ้นรถจักรยานยนต์หนีไป
ชายชาวอินเดียที่เอาเพชรมาขายเนี่ยวิ่งไล่ตามเลือดเต็มมือเลย
เรียกวินมอเตอร์ไซค์ไล่ตามแต่ตามไม่ทันนะคะ
เขาจะเยินอยู่ตรงนี้พักใหญ่ๆพอออกมาขายก๋วยเตี๋ยว

เขามาเปิดร้านได้นานหรือยังฮะ
ได้ สิบเอ็ดวันต้นเดือนครับ

ไม่เคยได้คุยก็เห็นเขาเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขา
เขามากินก๋วยเตี๋ยวร้านเราอะครับเฮียเห็นท่าทางเห็น

ไม่มีพิรุธอะไรนะไม่มีพิรุธอะไร
เขามีเพื่อนหรือใครไปมาหาสู่เขาบ้างไหม

เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว มีผู้หญิงสองคน แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งจอด
เขาจอดรถเก๋งลงปั๊ม แล้วก็เดินข้ามมา
แค่นี้ผมก็ไม่ได้ไปสนใจละวันอาทิตย์วันอาทิตย์
ไม่รู้ไม่รู้อันนั้นเราไม่เราไม่ยุ่งเขาหรอกเพราะเขามาเช่าเราก็ไม่ไปยุ่งอะ
เขาอยู่คนเดียว ใช่ใช่
จากการสืบสวนของตำรวจสนบังรักษ์นะคะ

นายวีกี้ไวบัสหรือเจนอายุสี่สิบสี่ปี
เขานั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างมาที่ร้านนี้

ว่าเนี่ยเอาเพชรมาสิบกรัฐเอามาขาย
คนร้ายก็ทำทีเป็นเจ้าของร้านขอดูเพชรหน่อยขอไปส่องกับแสงอาทิตย์หน่อย
ก็ทำทีเป็นส่องแล้วก็อ้างว่าส่องในร้านมันไม่ชัด
ไปยืนส่องด้านหน้านะส่องกับแสงแดด
ถ้าเพชรสมบูรณ์พร้อมซื้อเลยพร้อมจ่ายเงินทันทีสิบล้านบาท
เจนก็เลยอนุญาตอะไปยืนส่องกับแสงแดดหน้าร้านออกไปเลย
หน้าร้านพอยืนส่องดูสักพักหนึ่ง ตัวตัวนายวิกกี้เนี่ย
ก็พยายามมองตลอดนะไม่ละสายตานะมองอยู่ตลอด
แต่ว่าจังหวะที่นายวิกกี้หรือนายเจนเนี่ยเขาเผลอโอ้โหเท่านั้นแหละ
ประตูล็อกปุ๊บตัวเองวิ่งหนีนั่งรถจักรยานยนต์ไป
หนีไปเลยอะเอาเพชรหนีไปเลยอะ อืมเหมือนกับมีผู้ชายคนหนึ่งขี่
มอเตอร์ไซค์รอด้วยซ้ำ ใช่ค่ะใส่เสื้อกั๊กขี่มอเตอร์ไซค์สีฟ้า
แต่ใส่เสื้อคล้ายกับวินวินมอเตอร์ไซค์นะเป็นกั๊กอะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นวินรับจ้างหรือเป็นคนร่วมก่อเหตุนะ
ทีนี้ค่ะพอเห็นว่าคนร้ายหนีไปนะคะในเจนชายชาวอินเดียเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเอามือทุบกระจกร้าน ครับ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างตามไปแต่ตามไม่ทัน
ตัดสินใจไปแจ้งความแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ โอ้โห
วางแผนได้ลึกล้ำจริง
ความคืบหน้าคดีนี้นะครับในการติดตามตัวคนร้าย
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ระบุว่าชุดสืบสวนของตำรวจนครบานได้ติดตามคนร้าย
ด้วยการใช้วิธีเช็คเบสข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือ
เพราะว่าคนร้ายเขาติดต่อกับผู้เสียหายไงเรื่องซื้อขายเพชรนัดมาดูกันเนี่ย
แต่ไม่สามารถจับสัญญาณของคนร้ายได้เพราะว่าคนร้าย
ตอนที่หนีไปเนี่ยปิดโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ไม่ได้พกโทรศัพท์เอาไว้ตั้งแต่ช่วงหลบหนีด้วย
กำลังตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีอยู่
ขณะนี้ สารอนุมัติหมายจับแล้วในข้อหาชิงทรัพย์
ส่วนลักษณะการก่อเหตุยืนยันได้เลยว่าคนร้ายคดีนี้มีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน
กำลังตรวจสอบอยู่ว่าผู้ร่วมขบวนการจะมีชาวต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
จากการรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลจากพนักงานสืบสวนพนักงานสอบสวนนะครับ
ขณะนี้ มีผู้ร่วมกระบวนการ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนเขามีประวัติในการทำลักษณะเช่นนี้มาก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้น ก็คงต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ได้ว่าที่ทำครั้งนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงครั้งก่อนไหม
ส่วนเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับตำรวจบอกว่าคนร้ายเลือกใช้ทางมุ่งหน้าเข้าสู่ซอยส่องพระ
เนื่องจากซอยนี้เป็นทางลัดสามารถออกสู่ถนนพระรามสี่แล้วก็มุ่งหน้าสู่ถนนสายอื่นๆได้นะครับ
ก็ใช้เส้นทางแบบนี้ในการหลบหนีการจับกลุ่ม
การสอบปากคำผู้เสียหายวันนี้พนักงานสอบสวน ยังไม่ได้รายละเอียดที่เป็นประโยชน์มากนัก
แต่ว่าตำรวจยืนยันว่าคดีนี้ไม่ใช่การกุเรื่องขึ้นมาของผู้เสียหายชาวอินเดีย
เพื่อหวังเงินประกันเพชรน้ำหนักสิบกรัตอย่างแน่นอน
เพราะหลายคนก็สงสัยเหมือนกับลักษณะเวลามีการปล้นร้านทองใช่ไหม ค่ะ
หวังเงินประกันหรือเปล่าตำรวจบอกว่าดูแล้วไม่ใช่
เพราะเพชรเม็ดดังกล่าวชายชาวอินเดียคนนี้เป็นนายหน้าที่ไปรับมาจากลูกค้าอีกทอดหนึ่ง
เอามาขายเนี่ยเพื่อหวังฆ่าในหน้านะ แล้วเพชรก็เป็นเพชรแท้
มีใบรับประกันจากผู้ผลิตอย่างชัดเจนยืนยันแหล่งที่มาได้
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เคยเช่าร้านรับซื้อของในลักษณะแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ ชมอืม
ในพื้นที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีแต่ครั้งนั้นเนี่ย
ต้องหาถูกจับดำเนินคดีมาแล้ว นอกจากนี้นะคะผู้ต้องหารายนี้
เคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพื่อหลบหนีความผิดมาแล้ว
อย่างน้อยน้อยที่ตรวจสอบได้สามครั้ง อืม โอ้โห แม่
เห็นหน้าค่าตาชัดเจนอะ แสดงว่าใช้วิธีนี้
เป็นประจำอะใช่ไหมส่องหาคนที่ต้องการขายสินค้าก่อน ค่ะ
แล้วก็หาที่หาทางให้ดูเป็นหลักเป็นฐานหน่อย
แล้วก็หลอกเข้ามาแล้วก็เชิดเข้าไปเลยนะครับ